ที่ชนบุรีครับตีสองคืนที่ผ่านมาครับท่านผู้ชมครับ
มีเหตุทะเลาะวิวาทชกต่อยใช้อาวุธปืนยิงกันนะฮะ
จนถึงขั้นมีผู้เสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นตรงนี้ครับ
คือที่นี่ชั้นล่างก็เป็นอาบอบนวดข้างบนเป็นสถานบันเทิง
คนก็ไปเที่ยวกันได้คนที่ถูกยิงต้องช่วยกันปั๊มหัวใจแบบนี้ครับ
หลังจากที่ยิงกันทำร้ายกันนะครับตีสองคืนที่ผ่านมา
ตรงจุดลานจอดรถของสถานบริการอาบอบนวดและสถานบันเทิง ที่บางแสนนะ
ตำบลแสนศุกร์อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี
ผู้ที่ถูกยิงคือนายวีรพัฒน์นัททวี
อายุสามสิบสามปีถูกยิงเข้าที่ท้ายทอยหนึ่งนัด
อีกคนนึงชื่อว่านายพานุพันธ์อินทริศ
ถูกยิงเข้าที่ชายโครงด้านขวาอาการสาหัสทั้งคู่นะครับ
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์เนี่ยส่งคลิปมาให้กับไทยรัฐทีวี
เป็นคลิปภาพตอนที่เจ้าหน้าที่พยาบาลมาถึง
แล้วช่วยกันปั๊มหัวใจช่วยชีวิตนายวิรพัฒน์

แต่ว่าสุดท้ายแล้วนายวิรพัฒน์ก็ไปเสียชีวิต
ที่โรงพยาบาลนะครับระหว่างนำส่ง
มีนายสมนึกพุทธรัฐอายุสามสิบสี่ปี
มีบาดแผลถูกตีเข้าที่คิ้วด้านขวาบาดเจ็บอีกคนนึง
แล้วก็ในสภาพที่มึนเมาอยู่เลยล่ะ
ส่วนในที่เกิดเหตุมีเสื้อเปื้อนเลือด
และปลอกกระสุนปืนขนาดจุดสามแปดสองปลอกตกอยู่นะครับ

เราลงพื้นที่ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ

ชั้นสองเปิดเป็นผับชั้นล่างเป็นอาบอบนวด
จากการสอบถามคนที่อยู่ในระแวก
ไม่ค่อยมีใครกล้าจะให้ข้อมูลมากนัก

ตามกล้องวงจรปิดที่ท่านเห็นนะฮะ

มากกว่าหกตัวเท่าที่นับนะครับ
แล้วก็ไปเจอผู้เห็นเหตุการณ์เมื่อคืนนี้คนหนึ่ง
เขาเล่าวินาทีเกิดเหตุบอกว่า
ทั้งสองกลุ่มไม่รู้ว่าไปผิดใจอะไรกันในผับ
รู้แค่ว่าพอออกมาเนี่ย
นอกผับมาตรงลานจอดรถเนี่ย

น้องคนที่อยู่ในกลุ่ม

เข้าไปขอโทษกลุ่มผู้ก่อเหตุแล้ว
แต่มันไม่จบแล้วก็มีเหตุการณ์ถึงขั้นยิงกันเกิดขึ้น

บอกว่าตอนนี้แฟนนุ่มรักษาตัวอยู่ที่ห้องไอซียูหมอบอกว่ากระสุนทะลุเข้าปอด
ต้องรอดูว่ากระสุนจะเข้าไปทับเส้นเลือดใหญ่หรือไม่ ถ้าทับเส้นเลือดใหญ่ก็ต้องผ่าตัด
แต่ถ้าไม่ทับอาการก็ไม่น่าห่วงมาก เธอบอกว่าเธอไม่รู้ว่าสาเหตุมาจากปัญหาผิดใจอะไรกัน
แต่ตอนเกิดเหตุเนี่ยเธอก็ไปเที่ยวด้วยนะสถานบันเทิงเนี่ย พยายามเรียกให้แฟนนุ่มออกมาจากจุดเกิดเหตุแล้ว
ตอนที่นายวิรพัฒน์ เข้าไปขอโทษกลุ่มนั้น นะ พยายามบอกแฟนของตัวเองแล้วว่าอย่าเข้าไปอย่าเข้าไป
เพราะว่าจะไปช่วยเพื่อนเห็นเพื่อนถูกทำร้ายแล้วสุดท้ายก็ถูกยิงบาดเจ็บตามไปด้วย
ตกใจมากแล้วก็เสียใจด้วยที่ต้องเสียชีวิตพี่ไปอีกคนนึง
นั่งอยู่ในผับนะคะก็เหมือนเดิมกินเหล้าอะไรปกติเต้นกันปกติ
เดินค่อยไปส่งเพื่อนขึ้นรถกลับบ้านอย่างนี้ค่ะแล้วก็เขาก็ลงจากรถหนูก็เลยคล่อมรถดูว่าเขาทำอะไรกันคุยอะไรกัน

พี่คนนั้นเขามีปืนหนูก็เลย

สักพักได้ยินเสียงปืนดังขึ้นมา
หนูหันไปพี่ที่มาด้วยกันนะคะเขาก็ล้มลงไปแล้วค่ะ
หนูก็เลยขี่มอไซค์ที่บอกค่ะไปหน้าปากซอย
บอกให้พี่เขาโทรหาตำรวจให้หน่อยว่ามีคนโดนยิง
ทีนี้มาดูเป็นภาพกราฟิกจำลองเหตุการณ์นะคะ
เราจำลองเหตุการณ์ตามคำบอกเล่าของกลุ่มผู้เสียหาย เหตุการณ์เกิดขึ้นบริเวณลานจอดรถของสถานบันเทิงชื่อดังในบางแสน
หลังจากที่สถานบันเทิงปิดกลุ่มผู้ก่อเหตุเข้ามากันสี่คน ครับ
มีผู้หญิงมาด้วยสองคน ระหว่างที่กลุ่มผู้ถูกยิงมากันสี่คนเนี่ยค่ะ
ระหว่างที่ทุกคนกำลังจะแยกย้ายกันกลับบ้านนายสมนึกคนที่บาดเจ็บคิ้วแตก
เป็นหนึ่งในกลุ่มผู้ถูกยิงเดินเข้าไปขอโทษกลุ่มผู้ก่อเหตุ กลุ่มผู้ก่อเหตุบางส่วน
ตกลงรับคำขอโทษ แต่จู่ๆหนึ่งในกลุ่มของผู้ก่อเหตุที่อยู่อีกฝั่ง
เอาปืนมาเลยชักปืนมายิงนายวีรพัฒน์ยิงเข้าไปที่ท้ายทอยหนึ่งนัด
แล้วก็ยิงนายพานุพันธ์เข้าไปที่ชายโครงด้านขวาหนึ่งนัด
ขณะที่นายสมนึกคนที่เข้าไปขอโทษเนี่ยนะคะ ก็ถูกคู่กรณีเอาขวดแก้วตี
จนคิ้วแตกแล้วก็รุมกระทืบ ทั้งทั้งที่เขาไปขอโทษแล้วนะ อืมครับ
จากนั้นเนี่ยกลุ่มผู้ก่อเหตุทั้งสี่คนขึ้นรถเก๋งสีดำ
ขับออกไปจากที่เกิดเหตุแล้วก็ขับหนีไปแบบรวดเร็วเลยอะค่ะ อืม
จากนี้ค่ะทีมข่าวก็ได้ภาพถ่ายจากกล้องวงจรปิดมุมหนึ่งนะคะ
หันไปในจุดเกิดเหตุเป็นช่วงที่นายสมนึกหนึ่งในกลุ่มผู้ที่ถูกยิง
ถูกรุมกระทืบทุบตีจนบาดเจ็บในภาพจะเห็นช่วงที่เขาถูกทำร้าย
ชัดเจนเลยค่ะเนี่ยภาพมุมเนี้ย วันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปพบกับนายสมนึก
แต่เขายังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรเพราะว่ายังเจ็บอยู่ ครับ
แต่ก็ยืนยันกับเราว่าเขาเข้าไปขอโทษกับกลุ่มผู้ก่อเหตุจริงนะ
พอขอโทษเสร็จยังถูกรุมทำร้ายถูกรุมตีอะค่ะ วันนี้ตำรวจสพแสนศุกร์
เรียกนายสมนึกและพยานที่เห็นเหตุการณ์คนอื่นที่เกี่ยวข้อง
ไปให้ปากคำเพิ่มเติมกับตำรวจแล้วตอนนี้อยู่ระหว่างติดตามจับกลุ่ม
กลุ่มผู้ก่อเหตุมาดำเนินคดีคาดว่าจะออกหมายจับได้เร็วๆนี้นะคะส่วนครอบครัวของผู้สูญเสียยังไม่ได้ให้ข้อมูลอะไรกับเราเพราะยังทำใจไม่